ลงคลิปร้องเพลงคอปเวอร์เพลงต่าง
จนยอดไลค์เนี่ยโอ้โหเป็นหลักร้อยล้านเลยทีเดียวนะ
แล้วก็ล่าสุดจนมีออกอัลบั้มซิงเกิ้ลของตัวเอง
ไม่วายคุณผู้ชมโดนดุโดนว่าเมาส์กันเยอะเลยทีเดียวบอกว่า
เสียงร้องแบบนี้โอ้โหอยู่บ้านเถอะ

ดังจากโลกโซเชียลนะแต่ก็โดนโลกโซเชียลโดนชาวเน็ตนี่แหละเข้าไปว่าเขา
แต่จริงแล้วนะคะพูดเลยว่าคอหอสตความเห็นส่วนตัวคือเสียงเขาน่ารักนะ
แล้วหน้าตาเขาก็น่ารักด้วย อ้อ เออหน้าตาน่ารัก

นั่นน่ะนางควรยอมรับคำติชม

มีการพูดภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยชัดบ้าง

เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงแหละอย่างที่บอกไปว่า
น้องพลอยชมพูถูกพิษโซเชียลเล่นงานนะครับ

รวมไปถึงผลงานการคับเวอร์เพลงดังของศิลปินเกาหลี
วิจารณ์ไปในทางลบยับเยินเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก่อนหน้านี้น้องพลอยบอกว่า
ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าหลังมานี้มันโดนเยอะขึ้นไง

นี่ไงน้องพลอยก็เลยต้องมีการตอบคอมเมนต์

จะเอาเพลงใหม่ไปฟาดหน้า

บวกกับกระแสพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะว่า

ดังได้เพราะว่าหน้าตาความสามารถเฉย

ลอยเองก็ขอเคลียร์ใจผ่านสื่อด้วยตัวเองค่ะ

ตัวเองไม่ได้มีเจตนาจะใช้คำพูดแรงนะคะ
แล้วก็อยากให้มองว่าเป็นเรื่องขำมากกว่า
อีกทั้งจะนำคำติชมไปใช้เป็นแรงผลักดันในการทำงานชิ้นต่อ

ไปแบบขำ
ค่ะเพราะปกติหนูก็เป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ค่ะ
คือเขาไม่ได้วิจารณ์แบบว่าติเพื่อกอด

คือไม่ได้ชี้แนะว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนค่ะ

จริงหนูไม่ได้มีจิตนาแบบว่าจะไปด่าแล้วอะไร

ก็หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะแบบ

ก็คุยกับทุกคนได้ค่ะ

ในการทำงานให้ดีที่สุด

เราอยากจะทำผลงานออกมาให้ดี